เรื่องเศร้ารับช่วงของวันแม่คุณผู้ชมครับไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้น
มีนักท่องเที่ยวเขานั่งเรือออกไปชมวานบรูด้านะครับ
แล้วก็ไปดูพระอาทิตย์ตกดินครับในทะเลในพื้นที่ของจังหวัดเพชรชบุรี
แต่ว่าจังหวะที่ไปไปเกิดพายุงวงช้างพัดมาพอดี
แล้วพัดทำให้เรือจมนักท่องเที่ยวตกน้ำรอดชีวิตส่วนหนึ่ง
แต่บางส่วนจมน้ำหายไปล่าสุดเป็นข่าวเศร้าเพราะเสียชีวิตนะครับ
ไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนครับ

ไม่ค่อยได้เห็นกันเท่าไหร่นักในประเทศไทย

การที่พายุงวงช้างมันคือมันจะเป็นพายุที่หลุม

หอบลมมาแล้วก็หมุนคล้ายงวงช้าง
จากพื้นดินสูงขึ้นไปด้านบน

แต่เหตุการณ์นี้พายุลูกนี้มันหมุนแล้วมันทำให้เรือเนี่ยล่ม
แล้วประเด็นคือไปหมุนอยู่กลางน้ำกลางทะเล

ถูกต้องนะครับแล้วเรือล่ม
คนก็ตกเพราะว่าเรือมันคือพลิกเลย
ล่มไปเลยแล้วเรือเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมก็หมุนกลับแบบนี้

ถึงแม้เรือจะอยู่ใกล้กับฝั่งก็ตามทีคุณผู้ชมครับ
แต่เรืออยู่กลางน้ำพอดีนะฮะ
สุดท้ายแล้วเนี่ยอันนี้เขาเรียกว่าเรือแท็กซี่

จริงแล้วคนที่อยู่ที่ฝั่งเขาอยู่ที่ร้านอาหาร

ในพื้นที่หมู่สองตำบลบางตะบูน
ที่อำเภอบ้านแหลมที่เพชรชบุรี
ห่างจากฝั่งด้านทิศใต้ไปประมาณสิบห้าเมตรเท่านั้นเองครับ
ตรงนี้มันใกล้กันใกล้ฝั่ง
หลังที่จากพายุงวงช้างมันพัดทำให้เรือล่ม
สุดท้ายคนในเรือเนี่ยจมน้ำหายไป
ช่วยขึ้นมาได้หกคนนะครับช่วยขึ้นมาได้หกคน
เป็นชายสองคนนะฮะก็คือทางด้านของคนขับเรือ
คือนายสัมพันธ์แล้วก็นายธนากรอันนี้เป็นนักท่องเที่ยว
แล้วก็มีนักท่องเที่ยวหญิงอีกสี่คนที่ช่วยมาได้
คือนางสาวสุธีพรนางสาววาสนานางสาวสุนีและนางสาวธนาพร
แต่มีนักท่องเที่ยวชายสองคนหายไป
ชื่อว่ากฤษณัทแล้วก็ชะนินอันนี้หายไปหลังเกิดเหตุ

ทีนี้ไปสอบถามคนขับเรือคือนายสัมพันธ์
ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตเขาบอกว่า
เขาได้รับการว่าจ้างจากกลุ่มนักท่องเที่ยวเจ็ดคน
เป็นผู้ชายสามคนผู้หญิงสี่คนจากรีสอร์ทแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อ่าวบางตะบูนก็จะไปเที่ยวกัน
ที่บริเวณปากอ่าวที่ทะเลบ้านแหลม
ชมทัศนียภาพตอนเย็นพระอาทิตย์ตกดินมันสวยงาม
แล้วก็จะไปดูวานบรูด้าด้วยถ้าเกิดโชคดีจะไปเจอวานบรูด้า
หลังจากเที่ยวชมเสร็จสับปุ๊บกำลังจะเอาเรือกลับแล้วนะ
ดูทุกอย่างเสร็จแล้วกำลังขับเรือจะกลับเข้ามาที่ตัวแม่น้ำบางตะบูน
เหลือทางอีกสองกิโลจะถึงรีสอร์ทแล้ว
ระหว่างทางไปเจอพายุงวงช้างก่อตัวขึ้นมาขนาดใหญ่
ตอนแรกเนี่ยมันอยู่ห่างเรือสักพักนึงมันหมุนเข้ามาจน
มันโดนที่เรือ ทำให้เรือเนี่ยทนกับแรงพายุหมุนไม่ไหวเรือพลิกคว่ำเลย นะฮะที่สำคัญคุณผู้ชมครับอันนี้สำคัญสุดนักท่องเที่ยวทุกคนในเรือไม่ได้สวมชูชีพ อันนี้เป็น สิ่งสำคัญเพราะมันมีกฎหมายข้อห้ามอยู่แล้ว โอ้โห นี่อันตรายมากเลยนะคะ ใช่
ว่าคนที่ลงเรือทุกคนมันมีกฎข้อบังคับของกรมเจ้าท่า
ว่าต้องสวมเสื้อชูชีพเนอะ

แต่ผู้ชายสองคนหายไปก่อนหน้านั้น

อย่างที่บอกนะฮะคือตอนแรกเนี่ยหาไม่เจอ
เอาขึ้นมาได้แค่หกคนสองคนศูนย์หายไป

แต่ว่าไปฟังเสียงหนึ่งในผู้รอดชีวิตกันก่อนนะครับ
น้องมากันทั้งหมดกี่คนครับเนี่ย มากันกี่คนครับ หนูหนูมากับเพื่อนแค่สามคนค่ะ
แต่ทั้งเรือมีเจ็ดค่ะ อ๋อไม่ไม่ไม่ไม่ได้มาด้วยกันใช่ไหมครับ
ไม่ใส่ค่ะ แล้วแล้วน้องได้ใส่เสื้อกันไหม
ไม่มีเสื้อชูชีพเหรอ ลมงวงมา ลมงวงมาเหมือนพายุหมุนใช่ไหมครับ
พายุหมุนนั่นแล้วแล้วทำให้เรือพลิกเลยหรือไงฮะมันตีเรือพลิกคว่ำไปเลย
ก็ก็เอาไม่ไม่ไม่ไม่ได้ใส่แต่ชูชีพมี ครับ เสื้อชูชีพมีแต่ว่าไม่ได้ใส่
ก็เลยหันหูกลับไปไปช่วยที่เหลืออยู่กลางน้ำ อืม เอาชูชีพไปให้สองคนข้างนอก
หันไปทีสองคนนี้หายไปแล้ว ส่งหันมาทางนี้สองคนไหนให้
เป็นผู้ชายทั้งคู่ นี่คือคนขับเรือนะคะซึ่งเราก็ไม่ทราบด้วยซ้ำว่าคนขับเรือเองเนี่ย
มีการสวมเสื้อชูชีพตอนเกิดเหตุหรือเปล่า อันนี้คือต้องฝากเน้นย้ำด้วย อ่า
ทีนี้คุณผู้ชมคะพอเกิดเหตุการณ์นี้ค่ะพ่อเมืองในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ
นายนัทชัยพร้อมกับนายอำเภอก็มีการเดินทางลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุทันทีค่ะ
เพื่อที่จะในส่วนของการดูแลการค้นหาผู้สูญหายสองคนที่ตอนแรกหายตัวไป
มีการจุดทูบนะคะเพื่อที่จะบอกสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณปากน้ำบางตะปูนก่อน
เพื่อที่จะลงงมค้นหาซึ่งในช่วงแรกเหมือนกับงมค้นหาห้าชั่วโมงยังไม่เจอ
ต้องมีการยุติก่อนเมื่อคืนนี้นะคะจนกระทั่งรุ่งเช้าวันนี้ค้นหาอีกรอบหนึ่ง
ใช่ครับแต่สุดท้ายก็กลายเป็นข่าวเศร้าผู้สูญหายสองคนล่าสุดเจอร่างแล้ว
หนึ่งคนก็คือเสียชีวิตเพราะร่างนั้นไปติดอยู่ที่ต่อหม้อสะพาน
ใกล้ใกล้กับจุดเกิดเหตุไปดูนาทีแม่ของผู้เสียชีวิต
เดินทางมาเห็นศพของลูกตัวเองครับ
ครั้งสุดท้ายจริงนะลูกนะ ลุกขึ้นมาได้แล้ว คุณผู้ชมคิดดูนะ วันแม่เนี่ยเป็นวันที่ลูกกับแม่เขาต้องอยู่ด้วยกัน

อดหอมกันพาไปเที่ยวกันต้องมีความสุข
แต่คุณแม่ท่านนี้เสียใจที่สุดในชีวิต
คือคุณแม่หลายท่านอาจจะรับพวงมาลัยรับดอกไม้รับของขวัญ
แต่คุณแม่ท่านนี้กลายเป็นว่าต้องไปรับศพลูกชาย รับศพ
ลูกชายแล้วเมื่อสักครู่คุณแม่พูดแล้วว่ามันเป็นการหอมครั้งสุดท้ายจริงเนอะ
หมายถึงว่าก่อนที่เขาจะมาเสียชีวิตเขาก็มีการไปกอดไปหอมคุณแม่
ก็ไม่คาดคิดว่าจะเป็นหอมเป็นกอดสุดท้ายและสุดท้ายคุณแม่ต้องมารับศพลูกชาย

ด้านขวาเป็นภาพของผู้เสียชีวิตเราต้องขอแสดงความเสียใจด้วยจริงครับนะฮะ
คุณแม่ท่านนี้คือคุณธัญลักษณ์เป็นแม่ของคุณชะนิน
หนึ่งในผู้สูญหายและเสียชีวิตที่เจอกลายเป็นศพนะครับ
คือชาวบ้านแจ้งทีมกู้ภัยบอกว่าไปเจอศพผู้เสียชีวิต
ไปติดอยู่ที่บริเวณเชิงต่อหม้อสะพานข้ามแม่น้ำบางตะบูนบริเวณปากอ่าวนั่นแหละครับ
ก็เลยเอากำลังออกไปค้นหาก็ไปเจอนะครับ
ขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์เพชรบุรีคุณณัชชัยก็ยืนยันนะฮะ
เดี๋ยววันนี้จะค้นหาอย่างต่อเนื่องเพราะอยู่อีกหนึ่งคนที่ยังหาไม่เจอนะครับ
เดี๋ยวจะหาทั้งสองฝั่งแม่น้ำเลยนะซึ่งคาดว่าน่าจะลอยไปด้านเหนือและจากจุดที่จม
คาดว่าเดี๋ยวก็คงจะเจอกันเพราะว่าช่วงที่เรือจมเมื่อวานเนี่ย
เรือล่มเนี่ยเป็นช่วงน้ำขึ้นพอดีนะครับอาจจะพัดพาเข้าไปตอนนี้ก็น่าจะไหลย้อนกลับไปทางต้นน้ำและ
ถ้าคนในเรือไม่มีการใส่เสื้อชูชีพคนขับเรือเจ้าของเรือต้องมีส่วนรับผิดชอบ
ก็ถอดบทเรียนแล้วก็ผู้ประกอบการก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ